เอาล่ะแล้วก็เรื่องของการแชร์ไอเดียเนี่ยนะ
ในช่องทางไลน์เมื่อวันก่อนเราก็ถามคุณผู้ชมไปว่า
ขยะเนี่ยนะจะเอามารีไซเคิล
หรือว่าเอามาทำอะไรได้บ้างขยะเหลือใช้เนี่ย
คุณผู้ชมก็ส่งกันมาหลากหลายไอเดียเลยนะครับ

ว่าไอเดียของคุณผู้ชมแต่ละอย่างนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างที่คุณผู้ชมนั้นส่งมา
รายการตลอดข่าวของเรานี่นี่เลย
ส่งรูปมาให้ดูเลยนะครับนี่
เขาบอกว่านำฟิลเจอร์บอร์ดเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ
มาต่อยอดประดิษฐ์เป็นรถแข่งเก๋แบบนี้

ถูกต้องครับโอ้โหแล้วก็มาทำแบบนี้แล้วก็สามารถ

เพราะทำมาคนเดียวคันเดียวแต่ว่าถ้าทำกันหลายๆคันหลายๆคนก็ บึ้นบึ้นบึ้นบึ้น ก็ได้ เอาไปเป็นของเล่นเด็กๆได้

ที่กินพวกขนมขาไก่ ทานหมดแล้วนะก็ฝาปิดเอาไว้ให้แน่นเลยนะ เจาะตรงกลางให้มันเป็นช่องเอาไว้ใส่เหรียญลงไปพอดีพอดีนะเนี่ยเก็บเงินได้เยอะ

รีไซเคิลแบบนี้ได้อีกหนึ่งไอเดียนะครับใคร ที่ชอบทานน้ำอัดลม นี่กระดกเข้าไปหมดขวด ค่ะ อา นี่เลย อืม
เปล่าแบบนี้เอามาทำอะไรได้นี่นี่มาฝานฝานฟันฟันแล้ว
หลอดไฟมันอาจจะเป็นสีที่มันแตกต่างกันไป
หลอดไฟสีขาวก็มีสีส้มก็มีสีแดงก็ได้
แต่ว่าพอครอบด้วยกับขวดน้ำอัดลมเหลือใช้แบบนี้แล้วเนี่ย
สีมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
บางพื้นที่เขาใช้ขวดพวกนี้นี่แหละ
เอาไปทำเป็นหลอดไฟที่วางเอาไว้ตามเส้นทางต่าง
ที่เป็นเส้นถนนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมา

จำได้จำได้ ก็คือให้มันให้มันสะท้อนแสงได้ ค่ะ ครับ
ก็ ทาสี ให้มันสะท้อนแสงเอาไว้ เป็นต้นไม้เลย

เขาจะได้เห็นไงอ๋อมันทางมันโค้งแบบนี้

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สามารถมานำมาเป็นประโยชน์ได้ด้วย
โอ้โหสุดยอดเลยไอเดียแต่ละคนที่ส่งเข้ามาเนี่ย